ส่วนใครที่หิวนะอยากจะทานอะไรที่มันไม่เหมือนทั่วไป
คือสั่งอาหารตามสั่งทั่วไปบางทีก็เบื่อ
อยากจะกินอะไรที่แบบว่าเป็นหม้อไฟเนี่ยนะ
ทานนี่ไหมเฝอหม้อไฟ
เฝอนี่เป็นอาหารเวียดนามเหรอคะ เวียดนาม
เวียดนามมาจากต่างประเทศไปกินที่ไหน
ไปกินเลย ไปกินเลย ไปกินเลย
ก็ไปกินเลยไงกินเฝอเลย
กินเฝอเลยที่เลย จังหวัดเลยครับคุณผู้ชมครับ

ร้านนี้ร้านเฝอหม้อไฟแอดเลย
ร้านก็อยู่ที่ถนนร่วมใจตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลย

ไปให้ถูกนะอย่าไปเลยแต่ไปที่จังหวัดเลย

เขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดในดวงใจของใครหลายคนที่รักเมนูแบบจิ้มจุ่มหม้อไฟ

นี่ครับนี่เขาเรียกว่าเฝอหม้อไฟนะครับ

เจ้าของร้านเขาเคลมว่าไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน
เพราะว่าเป็นสูตรเด็ดจากเวียดนามแท้
น้ำซุปเนี่ยมันกลมกล่อมน้ำจิ้มก็รสเด็ดเป็นสูตรเฉพาะคือ
แซ่บแบบกำลังดีที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งทีเด็ดก็คือ

เส้นก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม คืออาจจะคิดว่ามันก็คือเส้นเล็กทั่วไปเฮ้ยไม่ใช่

เส้นเวียดนามเนี่ยรสสัมผัสมันจะแตกต่าง
คุณเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมันจะหนึบหนึบ หนึบหนึบแล้วก็จะมีความเหนียวนุ่มกว่า อืม
เส้นเล็กทั่วไปที่เราเคยทานกันเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก

นี่แหละครับพอทานคู่กับจิ้มจุ่มหม้อไฟที่เป็นเฝอแบบนี้นะ
โอ้โห อร่อยมากๆแล้วถ้าจะสั่งเป็นมีหยกก็ได้เห็นไหมมีเหลืองเออ

ถามคนนี้ดีกว่าเจ้าของร้านก็คือร้อยตรี ก็คื
พัชราพันธ์โกมาสถิตนะครับ
สาขาเลยนี่แหละทำมาเก้าปีแล้วเป็นมนุษย์เงินเดือนไง
แต่ก็มีใจรักในการทำอาหารเธออยากมีธุรกิจเล็กเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานครับ
เลยตัดสินใจเรียนรู้การทำหม้อไฟสูตรเด็ดจากคนเวียดนามนี่แหละ
ทีเด็ดอย่างที่บอกน้ำซุปกับน้ำจิ้มเนี่ยเป็นสูตรลับเฉพาะนะครับ
น้ำจิ้มมีให้เลือกสรรกันเลยจะเผ็ดน้อยเผ็ดมากทั้งหวานทั้งเปรี้ยว
หรือจะเป็นแบบซีฟู้ดไปเลยก็มีเหมือนกันเพราะว่าถ้าใครเคยไปทานเฝอ คุณน่าจะรู้กันดี
คือมันจะมีสองน้ำจิ้มเห็นไหมที่วางอยู่อันหนึ่งมันจะหวานอีกอันหนึ่งมันจะเผ็ด
เวลาทานมันต้องผสมกันเอาน้ำจิ้มเนี่ยสองอันผสมกันเพราะฉะนั้นคุณเลือกได้ว่าคุณจะให้หวานเยอะหรือหวานน้อย

แล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบทานแบบไหนถ้าเป็นเด็กหน่อยก็อาจจะไม่ใส่แบบเผ็ดเลยก็ได้
ใช่แบบนั้นแหละครับแล้วก็ที่สั่งมาใส่ลงไปในเฝอเนี่ยมีอะไรบ้าง

หมูสไลด์บางนะไม่ว่าจะเป็นส่วนสันคอสันนอกมีหมดล่ะครับ
ส่วนผักเนี่ยอันนี้เน้นเป็นพิเศษ
เป็นผักปลอดสารพิษ ดีมาก ดี
ดีต่อสุขภาพนะครับเขาบอกเลยนะฮะว่าร้าน
นี้ถือว่าเป็นร้านเฝอหม้อไฟสูตรเวียดนามร้านแรกของจังหวัดเลย เอ้าไปลองฟังเสียงของเจ้าของร้านกันหน่อยครับ ค่ะ ที่ร้านของเราเริ่มต้นตั้งแต่ถาดละยี่สิบห้าบาทค่ะจะเป็นเมนูหมูแล้วก็จะมีเกี๊ยวกุ้งมีกุ้งราคาก็จะสูงหน่อยอะค่ะแต่ว่าก็เป็นท้องตลาดที่สามารถทานได้ค่ะ อยากไปทานแล้ว

ลิ้มลองความอร่อยของเฝอหม้อไฟสุดเด็ดจากเวียดนามแต้เลยนะครับ
ชิมกันได้ที่ร้านเฝอหม้อไฟแอดเลย
ถนนร่วมใจตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลย
ร้านนี้นะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
หยุดวันอาทิตย์เพื่อที่จะมาดูตลอดข่าวของเราในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกา
โอ้โหเป็นคนดีจริงค่ะ แซวเล่น
เล่นเอาล่ะช่วงเวลาในการเปิดเป็นอย่างไร
เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงสี่ทุ่ม
เหมาะกับเป็นอาหารเย็นดินเนอร์

ถ้าจะไปผมแนะนำให้โทรไปสำรองที่นั่งกันก่อนก็ดีเหมือนกัน
เพราะว่าร้านนี้คนเขาเยอะนะ
ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์
เย้ ไปเลยร้านเฝอหม้อไฟจังหวัดเลย โอ้ย ไปเลย

พูดบ่อยกลัวจะไปไม่ถึงเลย

ก็ว่ากันไปแต่ร้านนี้อร่อย
เฝอเนี่ยผมแนะนำเพราะว่ามันมีผักเยอะกินแล้วมันดีต่อสุขภาพ

เออรสชาติก็ดีด้วยนะคะหลากหลายมากมายทีเดียวนะคะ